เนื่องจากว่าการไฟฟ้านครหลวงเขาออกมาลนลง
ให้สถานศึกษานั้นใช้ไฟอย่างรู้คุณค่าและก็คุ้มค่า
ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่สิบแล้ว
พร้อมประกาศรางวัลสุดยอดโรงเรียนดีเด่นด้านพลังงานกันด้วย

แล้วเราพบกันกับข่าวเย็นไทยรัฐวันจันทร์เลยนะครับ
เวลาสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นแบบนี้นะครับ
แล้วพบกันครับเราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนสวัสดีครับ

ตัวแทนจากสถานศึกษาดีเด่นด้านพลังงาน
ในเขตกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการ
ที่ลดการใช้ไฟฟ้าได้ตามเกณฑ์มาตรฐานระดับ หนึ่งถึงห้า ดาวจำนวน ห้าสิบห้า โรงเรียน
ที่มอบรางวัลให้แก่โรงเรียนที่ดำเนินงานด้านการอนุรักษ์พลังงานอย่างครบวงจร
ส่งผลให้ค่าไฟในสถานศึกษาลดลงอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการที่การไฟฟ้านครหลวงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบ
เพื่อปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนมีทัศนคติที่มุ่งมั่นในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
โดยเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสถานศึกษา
การประเมินเนี่ยเราเราจะแบ่งเป็นเป็นห้า ห้าระดับนะฮะหนึ่ง หนึ่งถึงห้า นะครับ
ในระดับที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเป็นระดับที่ที่ต่ำสุดนะครับ แล้วระดับห้าเนี่ยสูงสุด
เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาตัวเขาเอง
บางโรงเรียนเข้ามาตอนแรกนี่ก็เป็นแค่แค่ระดับ
ในปีต่อไปเนี่ยก็จะมีการพัฒนา ในเรื่องการอนุรักษ์พลังงานเนี่ย
ก็จะเพิ่มระดับขึ้นมาเป็นตามลำดับครับ
ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมามีโรงเรียนในพื้นที่จำหน่าย
เข้าร่วมโครงการแล้วทั้งสิ้น สองร้อย โรงเรียน

แก่คณะทำงานดีเด่นด้านพลังงาน
ในสถานศึกษาอีกด้วยค่ะ
ภายในงานยังจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้

แนะแนวทางการอนุรักษ์พลังงานแก่ผู้มาร่วมงาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน